ฮึ
แบบนั้นพอที่จะมีที่เล่น

จากธนาคารกรุงเทพ
ยาแผนโบราณตราคุณสำริด
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด
ให้เยอะ

นั่นแหละวันนี้อู้ตายฉันเห็น เข้าปาก

ไทยรัฐออนไลน์เฟซบุ๊คเขาลงอู้ตายแล้วสัม
นี่นี่ อะไร

นี่ก่อนคุณหนุ่มอันนี้ก่อนนี่ก่อน รู้เรื่องไหมเนี่ย น่า มามามามา ทำไม
เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยร่วมส่งข้อความเข้ามา
ส่งข้อความเข้ามานะฮะในไลน์ของเราเนี่ยนะครับ
มูลค่า หนึ่งร้อย คอยส์นะครับหกสิบ

ร่วมรายการมีข่าวใส่ไข่ถามตรงกับคุณจอมขวัญ
ไทยรัฐนิวโชว์ชูวิตตีแสกหน้า

ไปในวันเดียวกันเลยนะคะส่งมาเยอะนะคะ

หยุดข่าวเปรี้ยวหยุดข่าวทุกข่าว ทำไมฮะ
เข้ามาข่าวด่วนเข้ามา อะไรฮะ ข่าวด่วนเข้ามาใช่ไหม

เราก่อนกันสักนิดนึงนะฮะไปดูกัน นี่ ดูค่ะ นี่ เพื่ออะไร ตามหาคุณพ่อมือเพนติ้ง

จากไอจีคุณกัญชัยไม่ทราบใครเข้าไปเข้าไปแฮ็กไอจีคุณกัญชัย
แล้วก็แต่งหน้า ของน้องมายู ก่อนที่จะถูกต้องคน

ว่าจะพาหมอพาลูกไปหาหมอโรคจิต
พาตัวเองไปเช็คประสาทก่อนไหม

บอกรู้ว่ามายูเป็นผู้ชาย
หน้าเป็นยังไง แล้วผมยาวขนาดนี้แต่ฉันก็ไม่ว่าอะไรเธอนะเพราะฉันชอบเขียนหน้าลูกฉันเหมือนกันตอนเด็กๆ แล้วเด็กมันก็สนุก เด็กก็ชอบ เด็กๆใช่ไหม คุณ มีลูกบ้าง ไม่ต้องเลี้ยง
หลานพอแล้ว อันนี้เป็นเรื่องพ่อลูกเขาสนุกสนานกัน

คุณหนุ่มบางคนเขาหาว่าคุณแกล้งลูก
ไม่ได้แกล้งคือก็แกล้งอะไรคือสนุกอะไรอย่างนี้

ที่แบบว่าวันนี้มีคุณไปสัมภาษณ์มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
เก็บทิ้งขยะก็ไม่ได้ต้องให้แม่เขาเก็บ

อืม ไม่ตามนะ เออเออ

เหมือนพี่โหน่งวสันอุตมะโยธินเวลาสัมภาษณ์แล้วนะเธอ
ตบปากไม่ใช่ หน้าเธอแบบ คนละสไตล์

คือสรุปง่ายคือเมื่อวานนี้คุณบอกว่าเนื่องจากมายูตอนนี้มีอารมณ์แบบว่าแปรปวน
เวลาไปโรงเรียนก็ต้องให้แม่เขาเป็นคนเปิดประตู
ใช่คือทีนี้พอคือมายูตอนนี้เขามีปัญหา

แล้วก็เหมือนมีพัฒนาการทางอารมณ์เยอะ
คืออย่างเช่นว่าเห็นใครเปิดประตูอย่างนี้เขาก็จะไม่ให้คนนั้นเปิด
ต้องให้แม่เปิดหรือให้พี่หรือให้ผมเปิด
หรือจะทำอะไรก็แต่ไม่ได้อย่างใจก็จะลงไปนอนกับพื้นอะไรอย่างนี้ซึ่ง
ซึ่งในสมัยนี้นะครับ
คุณหมอก็แนะนำว่าถ้าเกิดเด็กมีแบบอะไรแบบนี้
คือมีการพัฒนาการทางอารมณ์ของเขาก็ให้พาไปหาทางจิตแพทย์เด็ก

เราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงปรับจูนยังไงอะไรอย่างนี้
ผมก็ให้สัมภาษณ์ไปหมอบอกไม่เป็นไร
คืออันนี้เป็นวิวัฒนาการทางอารมณ์ของเขา
เด็กบางคนก็ไม่เป็นเด็กบางคนก็เป็นอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องค่อยอย่างนี้นะอย่างนี้เขาจะมีขั้นตอนบอกเรา

ก็จะมีคนส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมาด่าผมว่าไอ้บ้าไปพาไปทำไมมึง
แหละอย่างนั้นใช้ถ้อยคำด่าแบบด่าแรงอะด่าแบบว่าด่าว่ามายูเป็นควายด่าว่าผมเป็นควาย ด่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่พ่อแม่ด่าหมดดูนางให้ดูหางเห็นไหมไอ้ควายดูด่าแรงอะ ทีเนี้ยผมก็แบบด่าจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่นี่กูผิด ด่าหลานด้วยเหรอ เพื่อ
อะไรเนี่ยที่พาลูกไปหาหมอดูแบบพัฒนาการของลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับปรากฏว่าเมื่อวานเนี้ย

ก็คือแอดดิดราม่าเนี่ยกับทางแหม่มโพดำเนี่ยนะครับ

อธิบายให้ฟังว่าจริงแล้วเนี่ย

สมัยนี้เขาต้องพาไปหาคุณหมอ

หรือว่าบอกคุณพ่อคุณแม่ต้องทำยังไงบ้าง

จริงอย่างนี้คือ สมัยก่อนมันได้ ตอนนั้นน่ะได้

เพราะคุณก็จะมานั่งเขียนด่าคนอื่นลูกคุณก็จะเป็นอย่างนั้นไง

เพราะฉะนั้นคุณอยากให้ลูกคุณเป็นอย่างคุณเหรอ
ผมก็ไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างผมเป็นอย่างผมไงแบบเจ้าอารมณ์ที่ไหนโวยวายผมดูตัวเองไงพอผมเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่อยากให้
ผมเป็นผมก็หาวิธีทางออกที่ไม่อยากให้ลูกเป็น ก็พาไปปรึกษาแค่นั้นเองเพราะฉะนั้น ผมก็จะจำเสมอว่าโหผมนั้นไม่กินยาพ่อเนี่ยเอาช้อนปลาใส่หน้าผมผมยังจำทุกวันนี้เลยมันดีเหรอครับไอ้การที่คุณตี เออ ไม่ผิดไม่ผิด
ลูกแรงทรมานลูกอย่าทำอย่างนี้อย่างนี้แต่ลูกจำสิ่งที่คุณทำไปจนโต
มีมุมนึงว่าเขาไม่ชอบคุณ เนี่ยคือสิ่งที่แต่ผมถูกกลับถูกด่าแต่ผมก็ต้องขอบคุณทางแหม่มโพธิ์ดำนะฮะคุย ก็เปรี้ยวไงเธอ
นะฮะแล้วก็ทางแอดดิดราม่าคือจากพิชิตมากนะครับขอบคุณมากๆที่

ตบมือเก่งมาก สรุป จบสวย คือในตอนนี้ทุกคนมีสื่อทุกคนเป็นผู้สื่อข่าว ทุกคนเป็นผู้ตัดสินหมด จริงๆ

เคยช่วยอะไรผมเลยมีแต่ด่ากันหนำซ้ำเติมเนี่ย

พ่อน่ะเป็นก็สรุปฉันไม่เชื่อคือมาอยู่
พี่คือเป็นเด็กนิสัยเหมือนพ่อ
แล้วน่าจะเป็นพิธีกรที่ทำงานกับกัญชัยยาวนานที่สุด ดิ้น แต่เขาก็จะ ไม่เขาจะเลือกเขาจะเลือกมา อยู่เป็นเด็ก อะไรแล้วลงมาดิ้นเหรอ ดิ้น ดิ้น จะเอาจะเอาอย่าง จะ ดิ้นอะไร

เหมือนจะยิ้มแย้ม เธอตามใจเขาก็จะ

ไม่ตามใจ แล้วแต่ก็เหมือนพ่อ

อืม เพราะฉะนั้นจะทำอะไรกับเด็กเนี่ย เอาล่ะ
ต้องมีขั้นมีตอนนะฮะจะไปแบบ

หรือใช้แบบสิ่งที่แบบไปว่าเขาห้ามอย่างนี้

มันฝังอยู่ในจิตสำนึกนะ

คืออย่างนี้ตอนนี้นะฮะก็ตำรวจได้มีการ
ตั้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะครับสำหรับ แก๊งเปรี้ยวฆ่าหันศพนะครับน้องแอมนะฮะพบนะครับว่ามีการวางแผนขับรถไปรับตัว คือ หน้าหนึ่ง เลยหน้าหนึ่งเลย
ทำใจได้ว่าอย่างนั้นนะฮะ ทางรองผู้จัดการภาคสี่นะฮะก็ได้มีสำนวนคดีฆ่าหันศพนะฮะน้องแอ๋มเนี่ยนะฮะ
พอใจสำนวนเสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ

ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองเอาไว้ก่อนด้วยนะครับ

นางสาวริสลาหรือแอ๋มกลิ่นจุ้ยนะฮะ

ล่าสุดตำรวจเนี่ยคุม ตัวนางสาว ปริยนุชหรือเปรี้ยวนะครับทำไมมีแต่ตำรวจอะ

พร้อมด้วยนางสาวเอิญนะฮะแล้วก็นางสาวแจ้

ล่าสุดนะฮะทางพลตำรวจตรีเจริญวิทย์นะฮะ

การสืบสวนคดีฆ่าน้องแอ๋มนั้นถือว่าสมบูรณ์แล้ว
จับคนที่ร่วมฆ่าได้ร่วมวางแผนได้ครบอีกต่างหาก

มีการแจ้งนะครับข้อหาเพิ่มเติมนะครับ
ผู้ต้องหาทั้งห้าคนส่วนหลักฐานอื่นนะครับ

ในขณะเดียวกันได้สืบสวนเส้นทางการเงินนะครับ
และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด

เจ้าหน้าที่ทำทุกอย่างโดยรอบครอบ

มั่นใจว่าจะสรุปสำนวนส่งฟ้อง

อย่างแน่นอนนะครับส่วนทางด้าน

จากการตรวจสำนวนการสอบสวนนะฮะ

พบว่าการฆ่าน้องแอ๋มนั้น
มีการวางแผนและเตรียมการกันมาก่อนนะครับ

พูดคุยกันหารือกันว่าจะต้องทำยังไง

จนได้ข้อสรุปอย่างนี้นะครับว่า

หลังจากนั้นนะครับก็ไปรับ
น้องแอ๋มตามที่นัดหมายเอาไว้
แล้วภายในรถเนี่ยนะฮะเมื่อน้องแอ๋มตายแล้ว
ผู้ต้องหาก็ได้พากันไปซื้อ

ที่มาใช้ปกปิดซ่อนเร้นศพนะครับ

เป็นเชือกหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ถุงดำนะฮะจนนำไปสู่การหั่นศพ
แล้วก็การฝั่งนะครับทั้งหมดอยู่ในสำนวนนะครับว่า
ใครได้มีการทำหน้าที่อะไรกันบ้าง

จึงมีการแจ้งข้อหาเพิ่มทั้งห้าคนเนี่ยนะฮะ

ทั้งนี้นะครับพนักงานสอบสวนจะคัดค้าน
การประกันตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนอย่างเด็ดขาด

ไม่ได้ตั้งใจพลั้งมือไปอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่

เพราะว่าถ้าพลั้งมือไปพอตายปุ๊บก็ต้อง

พี่สาวของอ้อมเขาก็ยืนยันว่าน้องสาว
มีหนึ่งคนที่คืออ้อม คนนั้นที่โดนจับคนแรก

แล้วก็วอนให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะฮะ

เปรี้ยวโดนข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
เราไปลอนดอนกันบ้างนะคะเมื่อสองสามวันก่อน
ที่มีข่าวว่ามีมือมืดมือมีด

ที่เข้าไปเอามีดไล่แทงทั้งตำรวจแล้วก็ประชาชน
ย่านท่องเที่ยวของลอนดอนที่สะพานลอนดอนเลยแล้วก็ตลาดโบโร
ซึ่งมีทั้งผับมีทั้งร้านอาหารมีร้านขายของอะไรมากมาย
เข้าไปนะเป็นผู้ต้องหาเอ้ยไม่เป็นคนร้ายสามคนเป็นตอนเป็นถนนเป็นถนนคนเดินแล้วก็เป็นตลาดด้วย
ในคืนวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายนนี้นะคะ
ก่อนที่ตำรวจจะเดินทางมาถึงแล้วก็ระดมยิงใส่คนร้ายจนกระทั่งเสียชีวิตทั้งหมดเลย
ในคลิปเนี่ยแสดงให้เห็นว่าตำรวจเข้าไปตรวจสอบร่างมือปืนทั้งมือมีดทั้งสามอย่างใกล้ชิด
เพื่อดูว่าจะไม่เป็นภัยคุกคามอีกต่อไปนั่นดูดิแทงคนนะนั่นน่ะเห็นไหมล่ะ ใจร้าย
แล้วในตัวของผู้ต้องผู้ผู้คนร้ายคนหนึ่งนะฮะได้ผูกระเบิดปลอมไว้เหมือนกับว่าเป็นซีโฟ
ถ้าเข้ามาจับตัวฉันจะระเบิดยิ่งหนักเลยนะ
วิ่งเข้าไปแทงเขาเลยอย่างนี้ โอ้โหไม่ได้ที่ไม่ใช่ชนสองคน แทงเขาไปบานเลย
แล้ว แล้วพวกนี้นะฮะติดติดตั้งสวมชุดที่ติดตั้งอุปกรณ์เหมือนกับเป็นระเบิด บานเลย
ซึ่งมาพบภายหลังว่าไม่ใช่ระเบิดฆ่าตัวตายตำรวจเข้าไปยิงแต่กว่าตำรวจจะมาเนี่ย
ก็ซัดเข้าไปหลายคนแล้ว มีสามคนนะฮะตายหมด ตายไหม
คูรัมบัตอายุ ยี่สิบเจ็ด ราชิตเรดูอานีอายุ สามสิบ ยูเซฟซักบาอายุ
ยี่สิบสอง เริ่มต้นใช่ค่ะเริ่มต้นเนี่ยขับรถตู้ชนคนบนสะพานลอนดอนก่อน
แล้วก็ลงมาวิ่งเอามีดไล่แทงคนไม่เลือกหน้าเลยทั้งในร้านอาหารทั้งในแล้วก็ปากนี่ก็พูด
พูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งซึ่งที่เขานับถืออยู่นะฮะมีผู้เสียชีวิตแปดลาย
คุณหนุ่มบาดเจ็บสี่สิบแปดคนคนสามคนแทงได้ขนาดนี้
แสดงว่า สี่สิบแปด คนคือใครอยู่ตรงนั้นก็เอามีดไล่แทงหมดเลย
ก็พุ่งไปข้างหน้าเลยตอนนี้แถลงการบอกว่าเขาเขาทำทั้งหมดเนี่ย
ก่อนที่ตำรวจจะวิ่งมาแล้วก็ยิงเนี่ยนะแปดนาทีเท่านั้นเองนะ แต่ก็
คุณคุณลองคำนวณดิ แป๊บปับปับปับปับ เร็วมาก
แสดงว่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นโดนหมด ใช่ครับมันเป็นย่านท่องเที่ยวมดดำสะพานลอนดอน
น่ากลัวไหมไอรอนตัมบิดนี่ใช่ไหม ใช่

โดนหมดแล้วก็มีนะฮะมีภาพภายหลังเนี่ย
ก็มีคนถ่ายรูปคนที่วิ่งหนีออกมาจากร้านอาหารแห่งหนึ่งนะฮะ

ถือแก้วเบียร์วิ่งออกมาถึงมึงจะทำอะไรฉันก็จะไม่ยอมสูญเสีย

เขาบอกอย่าทำอย่างนี้นะคนในลอนเขาให้กำลังใจกัน
สู้มีมีคนหนึ่งที่เป็น ก็ต่อสู้
เหมือนนักเป็นพวกกลุ่มเป็นแฟนบอล
กำลังกินเบียงอยู่นี่เข้ามาแล้วก็พูดแล้วเข้าไปแทง
คนนี้เข้าไปอัดเลยเข้าไปอัดเลยคนหนึ่งหนึ่งในสามเนี่ยทำให้มี
ทำให้เป็นโอกาสที่หลายคนวิ่งหนีออกจากร้านนั้นได้
ถ้าอย่างนั้นบาดเจ็บได้เยอะกว่านั้น บาดเจ็บเฉย
สมมุติไม่มีใครไปต่อสู้กับเขา
แสดงว่า อีกหนักเขา ตั้งใจจะถูกฆ่าตาย

เข้าไปฆ่าคนจนกระทั่งตำรวจมายิงเขาตาย
เดี๋ยวนี้การก่อการร้ายกลายเป็นอย่างนี้คุณ
คือใช้คนที่คุณสื่อไปเนี่ยพวกนี้ไม่ได้ติดต่ออะไรกับใครเลย

คุณดูสิว่าในเฉพาะไม่กี่เดือนเดือนที่แล้ว
เหตุการณ์อย่างนี้ ลอนดอนหลายอันมาก
ผมชอบข้อความนี้ฮะ รายการนี้ควรมีทุกวันนะ ว่า

ไม่ต้องให้เขาดูฟุตบอลกีฬาหน่อย
เอาล่ะตอนนี้ขอให้เตรียมรับฝนกันสักนิดนึง

ว่าทั่วทุกภาคฝนตกหนักถึงหนักมาก
โดยเฉพาะภาคเหนืออีสานตะวันออกแล้วก็ใต้ฝั่งอันดามันนะฮะ
เตือนที่รุ่มลาดเชิงเขาเนี่ย
ระวังน้ำท่วมฉับพันธุ์น้ำป่าไหลหลาก
กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ย
มีฝนกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตกหนักบางแห่ง
เมื่อวันที่ แปด มิถุนายนกรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
ว่า ทั่วทุกภาคของประเทศไทยจะมีฝนตกหนักอืม

โดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก
ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในที่ราบรุ่มลาดเชิงเขา
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพันธุ์

ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน
อาจจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือเดินเรือต้องระมัดระวังเนาะ
แล้วก็ถ้าสมมุติคุณใช้เรือเล็กกรุณา

แล้วก็จะมีผลกระทบไปจนถึงวันที่เก้ามิถุนายนนะครับ
ฝนตกเนี่ยก็จะไปจนถึงวันที่เก้ามิถุนายน

แต่ข่าวต่อไปนี่เป็นข่าวที่คุณไปสัมภาษณ์มาแล้ว

ตัดไปตัดมาฟื้นอีกทีอ้าวไตหายว่ะ

ช่วงหน้า ไตทั้งอันหายไปได้ยังไง
ความบันเทิงครบรถทุกที่ทุกเวลา
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา
เดี๋ยวเรื่องเสียไตเดี๋ยวให้คุณหนุ่มเล่า

เรื่องที่ระเบิดที่ภาคใต้จำได้ไหมฮะ ว่า
อยู่ดีที่โดนป้นบัตรประชาชนไป

อันนั้นก็คือแบบประชาชนทุกวันนี้ขอเตือนกันสักนิดนึง
ว่าประชาชนเนี่ยบัตรประชาชนของทุกคนเนี่ย

หากนำไปโพสต์บนโลกออนไลน์
นอกจากจะไม่เป็นผลดีกับตัวเราแล้วเนี่ยนะฮะ

รองประหลัดกระทรวงดิจิทัล

ไม่ควรโดยเด็ดขาดที่จะโพสต์
รูปภาพบัตรประชาชนของตัวเองเนี่ย
เพราะว่ามีความเสี่ยงที่มิจฉา

จะนำไปใช้จนแบบว่าเกิดความเสียหาย

หมายเลขสิบสามหลักเอาไว้

แต่สิบสามหลับมันจะอยู่กับเราตั้งแต่วันที่เราเกิด
ยันวันที่เราตาย

เช่นการนำมาทำธุรกรรมทางการเงิน
ซึ่งส่วนใหญ่รูปแบบคำถามยืนยันตัวตน
คือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน
แล้วก็ที่สำคัญข้อมูลวันเดือนปีเกิด
วันนี้บางคนอยู่ดีเป็นหนี้บัตรเครดิตโดยไม่รู้ตัวก็เยอะ

ตัวเองอยู่ประเทศไทยตลอดทำไมบัตรเครดิตมีการไปใช้เมืองนอก

เอาบัตรประชาชนไปโพสต์ในอินเตอร์เน็ต
ปรากฏว่าเขาเอาบัตรประชาชนตรงนี้นะ

ทำซิมโทรศัพท์ ของบริษัทบริษัทหนึ่งถูก
โดยที่พนักงานของบริษัทนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ดูด้วยว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า

พอออกมาเนี่ยเอาซิมเนี่ยนะครับ
กดไปถามที่ศูนย์ธนาคาร
ว่าเนี่ยผมชื่อนี้รหัสบัตรผมหาย
รหัสทำอย่างนี้หายอย่างนี้เสร็จปุ๊บ
กดไปโอนเงินเนี่ยออกมาเนี่ย

ก้าวไกลมันไกลมากทุกวันนี้ถามว่า

ทุกอย่างมันทำออนไลน์เมื่อก่อนมันไม่ใช่ face to face แล้วนะ
ทุกวันนี้ธุรกรรมทางการเงินพี่ยังไม่ใช้ออนไลน์
ธุรกรรมทางการเงินมันสะดวกสบายมาก

บัตรข้าราชการใบขับขี่หรือบัตรอื่นเนี่ย

บนหน้าบัตรประชาชนนั้นนะฮะ
ไม่สามารถนำไปทำธุรกรรมใดได้

เหมือนข้างนะนะถูกซ้ายสุดน่ะ
แล้วก็ต้องใช้กับเครื่องอ่านข้อมูลโดยเฉพาะ
ทางที่ดีอะอย่าไปโพสต์ จะโพสต์ทำไมอะ ไม่ใช่แค่บัตรประชาชนนะ

ที่สัมภาษณ์เข้ามา คุณผู้ชมเรื่องนี้น่ากลัวมาก

มีวันหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาปวดท้อง
ก็เลยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
เอกชนเอกชน

เนี่ยคุณเนี่ยเป็นนิ่วเดี๋ยวให้มาผ่าตัดกันแล้วกันนะเป็นนิ่วที่ถุงน้ำดีพอครบกำหนดวันที่ต้องไปผ่าตัดก็เดินทางผ่าตัดนะครับผ่าตัดนี่นะฮะตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นเขาเข็นออกมา ถึงห้าโมงเย็นเธอเลือกที่จะผ่า สิบโมงเช้า
ตัดแบบเปิดหน้าท้องนะครับเปิดหน้าท้องเพื่อเอาถุงน้ำดีออกไป
นะครับธรรมดาใช้กล้องก็ได้แต่ตังค์เธอไม่มีเธอบอกขอพาแบบนี้แล้วกัน
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นผ่านไปประมาณสิบวัน
หมอเดินมาบอกว่าคุณรู้ไหมว่าไตคุณเนี่ย

บาลพอโรงพยาบาลกับหมอเดินมาบอกเลย

คุณรู้ไหมว่าไตคุณตอนนี้เหลืออยู่ข้างเดียวแล้ว

เขาก็งงมันคืออะไรเหรอ ข้างเดียว
อาจจะเป็นเนื้อร้ายได้เราก็เลยตัดออกไป

พอหลังจากนั้นนะฮะพอ

ไม่มีแล้วไตหั่นเป็นชิ้นหายไปแล้ว
จริง
แล้วพอหลังจากนั้นไม่เกินอีกสามวัน
เธอมีอาการคุณผู้ชมไตมันจะมีก้านไตอย่างนี้ถูกไหมฮะ

แต่ไอ้ก้านเนี่ยมันยังเหลือแล้วปรากฏว่าเย็บไม่สนิท

รั่วเสร็จน้ำก็ไหลออกมามันมันทำเออ

อ่ามันทำงานน้ำก็ไหลตื๊ดออกมา
อยู่น้ำอยู่ในท้องเนี่ยห้าลิตร
ไปให้คุณหมอที่โรงพยาบาลลามาเนี่ยเจาะออก

ไปโรงพยาบาลรามาโรงพยาบาลรามาเนี่ยตัดออกให้นะฮะแล้วก็บอกเนี่ยเขาตัดมาเขาเย็บมาไม่ดีนะ
แล้วก็เลยแบบเย็บให้ใหม่ผ่าเปิดหน้าท้องใหม่อีกเปิดแผลใหม่อีกวันนี้กลับไปบอกว่า
ขอค่าชดใช้หน่อยจะทำยังไงกับไตฉันดี
ไปสี่แสนแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าเกินจากนี้ก็ไปฟ้องเอา

แต่พอดีผมคุยกับเขาก็เลยได้มีการพูดคุยกับทางคุณอุ้ยนะฮะ
ซึ่งเป็นคนที่จะเป็นเป็นตัว
ตัวแทนของตัวแทนของคนป่วยนะฮะ

คือเขาไปอยู่ในสมาคมอันหนึ่งที่จะช่วยได้อะไรอย่างนี้
ไม่มีเงินแล้วคือเขามีลูกสองคน
แล้วตอนนี้สามีต้องมาทำงานคนเดียวเพราะว่าตัวเองทำงานไม่ไหวแล้ว

แล้วที่สำคัญต่อไปในอนาคตเนี่ยตายข้างนี้
ถ้าเกิดว่าอยู่ดีมันฝ่อไปเรื่อยนะ
ต้องล้างไตฟอกไตเผลอตายได้อีก
เอาอย่างนี้ทางโรงพยาบาลทำไมอย่างนั้นอยู่ดี
คนเราถ้าสมมุติอยากจะตัดของใครทิ้งไปก็ทำได้อย่างนี้เหรอ
โดยที่ไม่ได้ปรึกษาแพทย์ไม่ได้ปรึกษาญาติพี่น้องอะไรเลยเหรอ
เห็นอวัยวะภายในก็ต้องรู้สึกอันนี้ไตอันนี้ตับอันนี้ม้ามอันนี้

เมื่อก่อนเคยจะอ่านข่าวว่าประเทศจีน
เวลาคนที่ไม่มีเงินก็จะเอาไตตัวเองไปขาย
อันนี้เราได้ยินมาอยู่แล้วว่าไตเนี่ยมันมีขาย

แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยจะบอกเลยว่าการที่ผอท่านนั้นเนี่ยออกมาบอกแบบนี้นะฮะ
ว่าไตฝ่อก็เลยผ่าไปหรือว่าดูแล้วน่าจะเป็นมะเร็งก็เลยตัดออกไปเพื่อไปเช็คให้
มีสิทธิ์อะไร ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์นะคุณผู้ชมครับผมบอกนะ สมมติคุณมีนิ้วอยู่ ห้า นิ้วเนี่ยนะฮะ
นิ้วก้อยคุณเนี่ยนะฮะคุณเน่าต้องตัดทิ้งนะครับ เขาจะมีสัญญาเลยว่าทรายเลยว่าคุณต้องตัดนิ้วก้อยทิ้ง ก็ต้องแจ้ง
ถ้าเข้าไปปุ๊บหมอตัดนิ้วโป้งไปเนี่ยคุณหมอผิดเลยนะ
ต้องตัดไม่คิดเองไม่ได้ต้องออกมาบอกญาติผู้ป่วยหรือบอกผู้ป่วยเท่านั้น
อวัยวะคนเรามีค่าแค่สี่แสนบาทเองเหรอ
แล้วเอาไปตัดเป็นชิ้นอันนี้ขอด้วยความเคารพฟังไม่ขึ้น
ไม่ใช่แล้วค่ารักษาพยาบาล

ถ้าสมมุติไม่ใช่อย่างนี้ถามจริงว่าถ้าสมมุติคนจนจะต้องตายหมดเหรอ

เขาร้องไห้ใหญ่เลยเขาบอกว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงต่อไป
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเขาต้องทำงานอะเลี้ยงลูกอะ

ตอนนี้คืออวัยวะมันอยู่ไม่ครบแล้วยังไง

ปัญหาคือไปตัดได้ยังไง
มันไม่ได้แบบว่าเฉียวไปแล้วมันแต่มันอันใหญ่โย
ไม่แต่หมอคิดได้ยังไงว่าคิดอยากจะตัดของใครก็
แสน เขาบอกเขาตัดพลาดเขาบอกเขาตัด โถ อย่างนี้ถ้ามุดวันดีคืนดีผ่าตัดไส้ติ่งฉันละตัด
อวัยวะเพศ คุณก็ชอบสิ
ตัดไส้ติ่งแล้วเผลอไปตัดของคุณออกเนี่ยคุณก็ชอบไม่ต้องไปผ่าตัดขึ้นเขียงให้เสียเวลา
เพ้อนะเราอะ เอาเอาฉันได้ฉันนั้นไหมล่ะ

แต่อยู่ที่ว่าหมอจะเลาะให้คุณออกหมดหรือเปล่า
อยากรู้ว่าถุงน้ำดีอยู่ใกล้ตายหรือเปล่าไปหามาดิ
คือของเขาในไตข้างขวาถ้าเกิดว่าผ่าเปิดหน้าท้องมีสิทธิ์ที่จะเห็นไตข้างในได้

ก่อนที่จะผ่าตัดถุงน้ำดีเนี่ยเขาต้องอัลต้าซาวน์

ถ้าไตฝ่อเนี่ยเขาต้องเห็นเลยต้องบอกเลยว่าไตคุณฝ่อนะใช่

คือยังไงใครก็รู้ว่าการอัลเตอร์ซาวน์มันต้องเห็นอยู่แล้ว
แล้วคนที่ต้องไปฟอกไตฟอกไตคือมันทรมานมากนะ

คือตั้งแต่พี่เบิร์ตเนี่ยเป็นพี่เบิร์ตของประชาชนคนไทยมาเนี่ยนะฮะ
เป็นพี่เบิร์ตตลอดเวลาไม่มีการเป็นลุงเป็นอะไรทั้งสิ้น

พี่เบิร์ตก็จะมีคนถามว่าพี่เบิร์ตจะแต่งงาน

ตอนนี้ก็จะชอบถามเมื่อไหร่พี่เบิร์ตจะมีแฟนเมื่อไหร่จะแต่งงาน

พี่เบิร์ตมีแฟนตอนไหนวะ
ช่วงนี้ช่วงอยากแพร่พันธุ์นะครับ
ช่วงนี้กลัดมันอยู่ก็ตะมุตมิมาเหมือนกัน
มันก็ต้องมีบ้างไม่มีไม่ได้หรอก

หัวเราะเขาไม่ธรรมดาหรอกครับพี่เบิร์ต

แล้วหัวเราะแตกหน่อมาหลายปีแล้วพี่เบิร์ตอะ

นักข่าวก็ถามว่าแฟนจะมีโอกาสเห็นคนคนนั้นของพี่เบิร์ตไหม

อ่าทิ้งท้าย

อย่าคิดว่าเขียนให้หน่อยเขียนให้หน่อย
เขียนให้เลยว่าถ้าพี่เบิร์ตมีพวกแฟน

หน้าตายังไงหน้าผมนมพร้อมขนาดไหน

ตอบคำถามได้เจ๋งนะพี่เบิร์ดแล้วใช่ไหม ไม่ใช่
พี่เบิร์ตวันไปดูสิฉันอยากเจอพี่เบิร์ต
แกซ้อมเต้นวันละสามชั่วโมงห้าชั่วโมงทุกวันนะ

ไม่ใช่นั่นก็คือ เป็นคนที่มีวินัย

ใช่ใช่ดูทุกเรื่อง สี่ทุ่มแกก็นอนสี่ทุ่มพี่เบิร์ตนอนถามพี่เบิร์ตก่อนนอนทำอะไร ฉันไปกินข้าวเจอพี่เบิร์ต กี่โมง

อยู่นานนะไม่ใกล้บ้านใกล้บ้าน
เจอกันเจอกันแล้วก็ไปฉันไปกับลูก
แล้วพี่เบิร์ตเนี่ยคือทุกคนอยากถ่ายรูปอยากดูทุกคนยศ

เป็นคนที่เซลฟี่แชมเปียนเก่งมาก

คนคุยก็ไม่จำเป็นว่าต้องเจอตัวนี่ครับคุณแม่ค่ะ ใช่พี่เบิร์ด เหรอ

พี่เบิร์ดพูดอย่างเงี้ยแต่พี่เบิร์ดไม่มีไอจีเขาก็เลย พี่เบิร์ดไม่เล่นอะไรทั้งสิ้นคนที่เล่นก็คือ พี่นก น้อย พี่นก น้อยเป็น คนเล่น มี เพจ นั่นแต่ก็ เป็นชื่อพี่เบิร์ดผมเห็นแต่ของพี่นกน้อยแต่เราไม่รู้พี่เบิร์ดอาจจะมีเล่นแต่เขาไม่บอกก็ได้เหมือนณเดชน์ เออ
เขาไม่เหมือนคุณแม่หรอกเล่นอะไรบอกหมดอะ พี่เบิร์ดเล่นเหรอ แกเล่นเหรอ
เป็นเพจเมื่อก่อน เป็นชื่อเขาเล่นด้วยกันกับพี่นกน้อยแหละ พี่นกน้อยเล่น แต่ก็แกก็ดู

ตีสี่ก็วิ่งเช้ามาก็นั่งสวดมนต์นั่งสมาธิก็หมดแล้วครึ่งวัน
พี่เบิร์ตเขาลงข่าวไปไหนวะพี่เบิร์ต จริง

เห็นเปล่าเนี่ยพี่เบิร์ตเซลฟี่ให้ไมเคิลเนี่ย

อุ้ยหนุ่มแล้วก็แบบพวกพี่นะร่างพังหมดเลย

ช่วยส่ง ให้พี่นกน้อยส่งกันมาบอกหน่อย
เธอเธอส่งไปยั่วให้พี่นกน้อยด่าเล่นๆสิเดี๋ยวเขาก็ส่งมาด่ากลับ
เดี๋ยวแกก็ส่งมาแล้วแกดูแกชอบบอกหนุ่มอย่านั่งทางนี้นะ
มันอ้วนหนุ่มยักษ์มุมนี้นะพี่นกน้อยส่งมาบอกตลอด
เคพักก่อน ใครคือพระเอกอักกะตันยู

แสดงนะท่านผู้ชมเป็นการแสดง หลงมากๆทำตัวติดกันสุดๆระหว่าง

ตอนพ่อป่วยหนัก ก็น่าจะมาดูแลกันบ้าง
แม่ก็คอยโทรตามจิกโทรตามทุกวัน

ช่วยช่วยตามลูกชายเนี่ยให้มาเยี่ยมพ่อบ้างแต่ก็ไม่สนกัญชัยฉันกำลังอ่านข่าวอยู่อีบ้า

จะฟังไหม เออเนาะเขาให้ตามลูกชายเว้ย ฟังฟัง
เขาให้ผู้จัดการเขาตามลูกชายแต่นางก็ไม่สนใจ
ยังไม่มาดูแลพ่ออยู่ดี
น่าเห็นใจอยู่นะคุณพูดพ่อก็พ่อเฉยๆคุณต้องพ่ออย่าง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
อะไรอีกอะอ้ำห้างแตกคืออ้ำเนี่ยเข้าไปเข้าไปลาว

แล้วก็ยิ้มตลอดเวลาเอสุภาชัยไปด้วย ไปด้วยนะฮะคือเนี่ยนะครับ เอไปไหมเธอ
เธอวันหนึ่งเอแต่งหน้าทำผมไปทั้งวันเนาะ

เราไปที่ด้านนี้สดมาจากเวียงจันทร์นะครับ
ไม่ใช่สดนะฮะเมื่อวานนี้จากเวียงจันทร์ไปดูคลิปกัน ไปด้วยนะครับ
เลยนะฮะ สวัสดีค่ะเอาดูดูดูกันดูกัน สวัสดีฮะ ทักทายหน่อยค่ะ น้องๆมาส่งกันเยอะมาก
หลังเลยค่ะ ข้างหลังหันหลังไปหน่อยค่ะหันหลัง
ครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ